ไม่ใช่เกิดการปั้มหรอกเกิดจากการที่การของเงินไม่ได้
แล้วก็ก็มีการสร้างภาพ

เฮ้ย ไม่ใช่พระแล้ว

นี่ลวนลามผู้หญิงเนี่ยลวนลามผู้หญิงมาดูเลย
วันนั้นเกิดคือเกิดจากการช่วงเช้ามาขอเงินเนี่ย

ถ้าบอกไม่มีเงินก็จะกลายเป็นว่า
หนึ่งพ่อผู้ชายที่พูดในในคลิปเนี่ย

ก็จะพยายามพูดเล่าให้ให้มันเกิดเหตุการณ์
ตัวเมียที่เป็นพม่าเนี่ยก็ตรงนี้นะก็เป็นพม่า
ก็พยายามจะบังคับไม่ให้คนยุ่งไม่ให้อยู่ในคลิป

บาดเจ็บนะที่ที่ที่ที่ชายโครงที่ที่โครงหักนะ
คนที่เกิดเหตุที่ที่ไปกระโดดบังคับ

ก็คือคือคือคุยคุยเหตุการณ์ก็คือว่าพระไปปั้ม
แล้วก็ก็มีการสร้างภาพ
เพราะว่านี่คือนิสัยพวกกลุ่มนี้อยู่แล้ว
เพราะหลวงพี่เห็นว่ามันไม่มีปัญหาทำกับหลวงพี่ถูกไหมไม่ว่าไม่เป็นไรแต่ทำกับหลวงพ่อเนี่ย
ถามว่ามันมันไม่ใช่ไงคือคือคุณจะขอเงินพระพระก็ไม่ใช่มีจะมีเงินพระไม่
ได้อะไรถูกไหมคุณจะมาขอเงินท่าน
ท่านก็เลย เอ่อ ไม่ให้แล้วก็ที่สำคัญคือคุณตีคนในวัดนี้
คุณทำพระในวัดนี้แล้วอยู่ได้ไงพี่คิดว่าเพื่อเป็นการตัดตัดตัดไฟตัดต้นลม
คือถ้าเราจากหลวงพี่หลวงพี่ก็บอกว่าหลวงพี่ให้อยู่ไม่ได้พี่ก็ล็อกห้อง
พอห้องปั๊บปั๊บเนี่ยเขาก็ไปฟ้องตำรวจ
ตำรวจก็มาเคลียร์หลวงพี่หลวงพี่ก็บอกว่า
ถ้าอยู่วัดนี้อยู่ไม่ได้หรอกเพราะพี่ไปไปไปกับพระอีกองค์หนึ่งนะ

ก็ไปกับตำรวจบอกว่าเนี่ยเขามาทำร้ายพระอย่างเงี้ทำลายโยมอย่างเงี้ย

ตำรวจเขาพาเขาออกมาตำรวจเขาเอามานะแล้วก็
เปิดกุญแจปั๊บให้เอาของเขาออกไปเอาของของของพี่เอาไว้

จะเอาแอมจะเอาเครื่องเสียงต่างๆก็พี่พี่ไม่ให้
เขาก็เลยกลายเป็นทำลายเครื่องเสียงแล้วก็แล้วก็ออกไป

แล้วสุดท้ายสุดทางโลกเนี่ยจบในการที่
มันมีการค้นประวัติว่าเจอที่
ก่อนอันนี้เคยทำที่อีกที่หนึ่งมาที่ศูนย์ดอนเมือง

ที่คือมันมาให้ข้อมูลไม่ไม่ไม่
สนแก่งคอย แล้วจะรู้เลยว่าประวัติเขาเป็นยังไง

สุดท้ายสุดก็ถอนขอแจ้งความ

ลพบุรีก็ว่าคือเขาแต่งชุดเป็นเนรไปไปเรียอะไรไงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
หลวงพี่พาไปบวชเนรให้แต่เขาออกศึกไปแล้ว

ก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าคณะอำเภอที่ที่ลพบุรีเนี่ยให้ศึก

ซึ่งซึ่งหลวงพี่ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจบมานานแล้วก็จะมากลับมาใหม่คือหมายความว่า

หรือสองไอ้คนที่เสียหายไม่พอใจอาจจะทำเพิ่ม

แต่จริงๆได้เป็นเรื่องเก่าตั้งนานแล้วจบไปตั้งนานแล้ว

เพราะว่าจริงแล้วตำรวจเนี่ยทางโลกเรียบร้อยแล้ว
ส่วนทางธรรมเนี่ยเจ้าวาดก็อยู่อยู่กรรม
เพราะว่าการที่พระเนี่ยถ้าเกิดเสพเป็นจริงนะ
ถ้าเสียบถุงเลยนะถ้าร่วมเพจร่วมร่วมอะไรเนี่ย
คือต้องต้องปราชิกแล้ว เป็นพระไม่ได้แล้ว

คือถ้าอยู่กรรมเนี่ยจะมีพระยี่สิบรูปขึ้นมาประกาศว่าตัวเองเนี่ยไม่ผิด

ก็คือท่านก็ถือว่าประเสริฐทั้งทางธรรมแล้ว

ซึ่งตอนนี้มันก็บอกว่ามันเป็นข่าวขึ้นมาได้ไง
ช่วงเช้าประมาณแปดโมงเช้า
มาช่วยนะบางทีเราเราเป็นพระอย่างเงี้ยอย่างพี่เป็นพระก็จะเข้ามาช่วย
แล้วจะมาจับโยมถือโยมอะไรมันก็ไม่สะดวกก็ให้โยมอะไรมั่งมาช่วย
แต่โยมเขาก็ไม่กล้าเข้ามาอีกทีเนี้ยเขาก็กลัวไม้แล้วก็โดนเขาก็
โยมเขาก็ถือก้อนหินไว้อย่างนี้เขาจะคว่างพอดีพระรูปนั้นเขาเห็นแล้วเขา
เขาบอกว่าเขาทนไม่ได้ไงเจ้าอาวาสโดนลุมคนเดียวจากพระรูปนั้นท่านนั้นเข้ามา

ก็ตะเวนอย่างเงี้ยทำเรื่องอย่างนี้แหละ ไม่ใช่พระแล้ว เออเดี๋ยวขึ้นศาลแล้วก็รู้เองว่าใครหาเรื่องไปจับนมลูกสาวผมเนี่ยแล้วก็คอลูกสาวผมแดงเลย